เฮ้ยแต่ไม่หมูนะจ๊ะ งงดิงงดิไปเจอนี่ครับร้านขนมทอดของพี่กุณฑล ตั้งสิริ
หรือว่าเจ๊แป๊บซี่ เจ๊แป๊บซี่เจ้าของร้านตือคาโกเก่าแก่
ที่ตั้งที่บริเวณหน้าสวนสาธารณะใกล้โรงเรียนอมรสินเทศบาล
เมืองบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมาที่โคราช

เจ๊แกเปิดขายมาตั้งแต่สมัยรุ่นคุณพ่อคุณแม่แล้ว
สืบทอดกันมานะไม่ต่ำกว่าสี่สิบปี
เจ๊แป๊บซี่เล่าว่าขนมตือคาโคก็คือขนมขาหมู
เนี่ยอย่างที่ผมบอกเลยขนมขาหมูแต่ไม่หมูนะจ๊ะ

เป็นแป้งเผือกและถั่วเหลืองผสมกัน
อย่างที่บอกไม่มีหมูนะจ๊ะ
เวลาทอดใช้ไฟเตาถ่านในการทอดเนี่ยเอาแบบเบาพอนะ
อย่าร้อนมากร้อนมากไปทอดมาเดี๋ยวมันไหม้
ไม่นะ อ้าวนี่มีอะไรบ้าง

แล้วเวลาทานทานกับน้ำจิ้มสูตรเด็ด
เฉพาะของทางร้านที่มีรสหวานอมเปรี้ยวผสมกับถั่วลิสงบดแล้วก็พริกครับ
กินคู่กับตือคาโขโอ้โหมันช่างวิเศษวิโส
เคี้ยวไปดังกรุบกรับกรุบกรับอร่อย
อร่อยอยากทานกันใช่ไหม อยากทานสิ
ถามหน่อยขายแพงไหมเจ๊เจ๊บอกว่าราคาขายอยู่ที่ชิ้นละห้าบาท
คือยี่สิบบาทก็เพลิดเพลินเจริญใจคุณสั่งคู่ไปกับอะไรเต้าหู้ทอด
กินคู่กับเต้าหู้ทอดที่สุดยอดเลยนะครับใช่แล้วล่ะครับน้องใบตอง
ไปพิสูจน์ความอร่อยนะครับที่หน้าสวนสาธารณะ
ใกล้โรงเรียนอมรสินเทศบาลเมืองบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมา จ้ะ
ร้านเนี่ยเปิดตั้งแต่เช้าตรู่เลยนะจนถึงเวลา สิบหกนาฬิกาก็คือ สี่โมงเย็น
เปิดขายทุกวันยกเว้นวันที่ฝนตก
วันฝนตก แล้วช่วงนี้หน้าฝนด้วยเจ๊แป๊บซี่เจ๊ขายมั้ยเนี่ย
ช่วงนี้ฝนตกด้วย โทรถามเจ๊ก่อนนะหรือว่าใครแบบขับไปดูก่อน
ได้เพราะว่าร้านดีร้านเด็ดแบบนี้ยังไงก็มีคนอยากรับประทานนะคุณผู้ชม